วันนี้ครอบครัวได้นำศพของนางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์
หรือว่าลาลาเบลพริตตี้สาววัย ยี่สิบห้า ปีที่เสียชีวิต
หลังจากไปรับงานเอ็นเตอร์เทนที่บ้านพักย่านบางบัวทอง
เมื่อสิบเจ็ดกันยายนแล้วนายน้ำอุ่นเนี่ยพาไปที่คอนโดของตัวเองนะ
อ่าก็มีการชนะสูตรศพกันอยู่สองรอบใช่ค่ะนะครับ
รับศพมาเรียบร้อยแล้ววันนี้นำศพไปตั้งสวดบำเพ็ญกุศล
ที่วัดสแกงามย่านบางขุนเทียนนะฮะคืนนี้สวดคืนเดียว
แล้วพรุ่งนี้ชาปนกิจศพเลยนะครับ ทางคุณแม่ของลาลาเบลบอกว่า
ก็พอใจกับผลการตรวจชนะสูตรศพที่ออกมาล่าสุดนะฮะก็ไม่ติดใจอะไรแล้ว
ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วก็ทนายความ
ในการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหา ทางคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ลูกสาวของลาลาเบลวัยสามขวบวันนี้ก็โศกเศร้ากันหมดแล้วฮะ
ลูกสาวนี่ก็ อาจจะยังไม่รู้อะไรมาก แต่ก็ น่าจะพอรู้อยู่ว่าแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วยแล้ว
เพราะว่าลูกสาวบอกว่าแม่เบลแม่ไปอยู่บ้านหลังใหม่นะเนี่ยตอนบรรจุศพเข้าโลงอะไรพวกนี้นะครับ
คือตากับยายก็บอกว่าก็ รอให้หลานโตกว่านี้หน่อยพอจะรู้เรื่อง
แล้วเดี๋ยวค่อยเล่าความจริงให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ้ากลุ่มแก๊งบ้านบางบัวทองจะมาขอกราบขมาศพเนี่ย จะให้มาไหม ที่วัดสแกงามเนี่ยนะฮะย่านบางขุนเทียน
แม่ของลาลาเบลบอกว่าก็ไม่ขัดข้องนะ มาได้แต่ไม่ต้อนรับ
ในความหมายก็คือที่ให้เข้ามาในงานได้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าอโหสิกรรมให้แค่ไม่อยากจองเวรเท่านั้น
เดี๋ยวฟังคุณแม่ของลาลาเบลนะฮะ แล้วแต่เขาค่ะ แล้วแต่เขาแม่ไม่ได้อะไรทำไมต้องต้อนรับเขาล่ะคะ แม่ไม่เข้าใจ อืมทำไมต้องต้อนรับเขาอะ อืม ก็เรื่องของเขาใช่ค่ะเรื่องของเขา อืมก็เรื่องของเขาใครทำอะไร
แม่อยากให้ได้รับสิ่งนั้นไป
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ฟันทงว่าใครเนอะ
คิดใครทำรับไปดีกว่า
คนที่ทำให้น้องเป็นแบบนี้
จะเป็นมีส่วนร่วมหรือว่าลงมือทำ

รับตรงนั้นไปรับกรรมไปเท่านั้นเอง
คนที่ทำนะถ้ากรรมมีจริง
ก็อยากให้ถึงไวกับคนที่ทำ
จะรู้เห็นหรือว่าสมรู้ร่วมคิดหรือว่าร่วมกระทำ

ละเมิดทางเพศจนเสียชีวิตแน่นอนนะฮะ

อีกห้าคนเป็นผู้จัดงานปาร์ตี้เจ้าของบ้าน
ที่บ้านบางบัวทองแก๊งโซฟาแดงอะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมามาจริงนะฮะ

นายนาธีสถิตพงศถาพรหรือในตี
นี่ฮะเจ้าของบ้านเจ้าของงานปาร์ตี้ด้วย
มาที่วัดสแกงามมาขอเคารพศพลัลลาเบล
มาถึงก็ไปในสาราตรงไปหาแม่ของลาลาเบลเลยฮะ
แล้วเอาซองใส่เงินทำบุญมามอบให้
แต่แม่ลาลาเบลไม่รับนะครับ

นี่ฮะแม่ไม่มองหน้าเลยนี่

แล้วก็เดินไปเคารพศพลัลลาเบล
ก็ต้องถือว่าคุณแม่ใจโอ้โหใจแข็งมากนะ
หมายถึงว่าไม่ได้ว่าใจแข็งแบบใจร้ายกับในตีนะ
หมายถึงว่าใจแข็งที่จะยอมเห็นหน้าคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาที่ทำให้ลูกสาวตายได้

ก็ไปไหว้ศพใช้เวลาอยู่สักห้านาทีแล้วก็ออกไปจากวัดนะครับ
ไหว้ศพเบลด้วยแหละเราก็จะเอาซองมาช่วยครับมันต้องมาแต่แรกก็แหละแต่ช่วงนั้นอะคือเรายุ่งเราติดเรื่องคดีของสองคดีเลย ให้การให้ปากคำอยู่กับสองสอนอเราก็เลยมาติดธุระมาไม่ได้เลยก็เห็นก็เห็นบอกว่าจะเผาร้อยวันก็เลยเออมาวันนี้แล้วกันสะดวกวันนี้เอาซองไปฝากแล้วก็ไหว้แม่เขาก็
แล้วก็บอกว่าเบลนะครับแค่นั้นเอง ไปตื่นเต้นเราก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของเราอยู่อยู่แล้วครับ
ในตีบอกว่าคนอื่นติดธุระตัวเองก็เลยเป็นตัวแทนมาคนเดียว

ลาลาเบลนะครับบอกว่าพนักงานสอบสวนสนบุคโลได้ส่งสำนวนให้อายการตรวจสอบสำนวนแล้ว
คาดว่าอายการจะนัดฟังคำสั่งสิบแปดธันวาคมนี้
ซึ่งก็ต้องรอฟังว่าอายการจะมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหา
ตามความเห็นของพนักงานสอบสวนที่ทำสำนวนคดีไปหรือไม่
แล้วก็จะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย เกี่ยวกับการเสียชีวิตของลาลาเบลที่เกิดขึ้นด้วย
พรุ่งนี้จะชาปนกิจศพเลยนะครับสิบหกนาฬิกาที่วัดสแกงามสวดศพคืนเดียวเท่านั้น ค่ะ